ท่านผู้ชมครับไปดูความเคลื่อนไหวที่บ้านกกอกที่มุกดาหารหน่อยนะฮะ
คดีของน้องชมพู่จะว่าไปนี่ก็จะครบปีแล้ว นะ ใช่ค่ะ
วันนี้เป็นภาพล่าสุดนะฮะพี่อุ๊บวิริยะนะครับ
หมอปลามือปราบสัมภเวสี แล้วก็พระมหาภัยวันด้วยนะฮะ
ท่านไปที่มุกดาหารที่บ้านกกอกนะครับไปบ้านคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะครับ
มีธุระจะพูดคุยอะไรกันบางอย่างนะครับนี่จะครบปีแล้วนะ ค่ะ
การหายตัวไปแล้วเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟของน้องชมพู่เนี่ย
คดีหลักเรื่องนี้เนี่ยยังไม่รู้เลยว่าสาเหตุหรือว่าใครพาน้องไปใครทำร้ายน้องเนี่ย
คดียังไม่รู้เลยนะครับนอกเหนือจากนั้นก็เป็นพวกคดีแวดล้อมต่าง
หรือว่าความเคลื่อนไหวของลุงพลลุงเขยของน้องชมพู่
ที่ก็ถูกสงสัยอยู่ แต่ยังไม่มีผู้ต้องสงสัยทางคดีนะฮะ ค่ะ
ยังค่ะลุงพลเป็นผู้ต้องสัยหรือว่าเป็นผู้ต้องหาในคดีอื่นหมดเลยนะครับ
วันนี้คุณอุ๊บวิริยะนะครับไปเยี่ยมป้าถอนแล้วไปหาคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
บอกว่ามาวันนี้เนี่ยมีจุดประสงค์อย่างแรกคือมาเซอร์ไพรส์
แล้วก็จะมาให้กำลังใจหมอปลาด้วยให้กำลังใจพ่อกับแม่น้องชมพู่ด้วย
เพราะพี่อู๋บอกว่ารู้ข่าวว่าหมอปลาจะมาที่บ้านกอกซึ่งมาวันนี้ต่างจากที่ผ่านมาที่เคยมาคือสบายใจ
ไม่มีอะไรต้องกังวลชาวบ้านกกอกรวมถึงพ่อแม่น้องชมพู่
ยังน่ารักกับพี่อุ๊บเหมือนเดิมให้การต้อนรับดีเหมือนเดิม
ยกเว้นคนบางกลุ่มเท่านั้น ซึ่ง ปรากฏว่าพอมาแล้วเนี่ยไม่เจอที่บ้านกอก
คอยมาต่อว่าด่าทอคุณอุ๊บเขาอยู่คุณอุ๊บเขาบอกนะฮะ
จากนี้ยังได้ทาบทามพ่อกับแม่น้องชมพู่รวมถึงน้องสดิ้งพี่สาวน้องชมพู่
ให้ไปร่วมกิจกรรมด้วยกันจะมีกิจกรรมที่จัดขึ้นช่วงหลังเทศกาลสงคราน
สดิ้งด้วยเขาบอกมีสดิ้งมีแฟนคลับบอกให้น้องสดิ้งเดินด้วย
เขาบอกคุณพ่อสาวิตรีคุณแม่คุณแม่คุณพ่อมาเดินด้วย
ส่วนนักข่าวคุณแนนพี่ติจะเดินก็โอเคค่ะ
สิ่งที่ผ่านมาก็เป็นอดีตนะเรามาสร้างรอยยิ้มความสุข
และสิ่งดีคือมันเป็นอะไรอาชีพแต่ต้องพัฒนาและช่วยกันนะพี่ว่า
ภูเขาเหมือนยกอกจากภูเขาเหมือนยกภูเขาออกจากอก ยกออกจากภูเขา
มันรู้สึกสบายใจโล่งแล้วมันมีความสุขถึงว่าแบบจริงคนเรามีเงินเยอะแยะมากมาย
แต่ถ้าจิตใจไม่สบายมันก็ไม่มีความสุขสุขมาอยู่ที่ใจเรา
จริงวันนี้จริงเลยแล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้ต้องการ
ก่อนแกสองคนไม่อยากให้มาด้วยกันเพราะอารมณ์แรง
ไปที่ปะทะกันที่ร่างทรงวิทวิทย์กันทั้งคู่
เขาก็เลยเป็นห่วงไม่อยากให้พี่อุ๊บกับคุณหมอปลาไปด้วยกัน
แต่ทีนี้เรามาให้กำลังใจ
พี่อุ๊บจะจัดกิจกรรมเดินแบบหลังสงคราน

อ่าเนี่ยเมื่อกี้พี่อุ๊บบอก
คุณติยังมุดน้ำดับวิญญาณอยู่เลย

ที่พี่อุ๊บชวนไปเดินแบบเมื่อสักครู่ไง
ติอย่าวู้วามมีอะไรบอกกันด้วยนะตินะ
หมอปลานะครับแล้วก็พระมหาภัยวันนะครับ
นี่ฮะหลังจากนั้นก็เดินทางมาที่บ้านกอก
มาถึงก็มาบ้านคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ก่อนเลยนะครับ

คืออยู่ดีก็มาแล้วก็ไปทำข่าวกันใช่ไหมฮะ
หลายคนก็แปลกใจนี่พระมหาภัยวันท่านก็มาด้วย
หมอปลาบอกว่ามาตามคำท้า เพราะมีคนท้าผม
จากนั้นก็โชว์คลิปวีดีโอ
คุณพ่อน้องชมพู่ให้ผู้สื่อข่าวดู
บอกว่านี่ไงคนนี้ไงที่ท้าผมนะฮะ
นี่เรายังไม่รู้เลยว่า เขาไปท้ากันตอนไหน
หาแบบไหนอะไรยังไงนะฮะ
แล้วหมอปลากับภรรยาพร้อมกับพระมหาภัยวัน

ท่านก็ได้ไปพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะครับ
คือหมอปลาบอกว่าผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเดินทางมาบ้านกกอกครั้งแรกเนี่ย
เคยมีบุคคลคนนึงมาว่าตัวหมอปลาว่าถ้าเก่งจริงก็ต้องเรียกฟ้าเรียกดินได้
ทำให้ไม่พอใจจากนั้นก็มีความรู้สึกเกี่ยวกับการสงสารลุงพลกับป้าแตน
เขยแล้วก็ป้าของน้องชมพู่ก็เลยไปให้ความช่วยเหลือ
ซึ่งไม่เคยมีเรื่องขัดแย้งอะไรกับพ่อและแม่น้องชมพู่
แต่ยอมรับว่าก็ไม่เคยให้ใจกับทั้งสองคน
แต่ที่ผ่านมาพ่อกับแม่น้องชมพู่ ก็ไม่เคยต่อว่าว่าร้ายอะไรหมอปลาเลย
ไม่เคยทำให้เสียใจเลยแตกต่างกับอีกฝั่งหนึ่งที่หมอปลาบอกว่าให้ใจไปโดยตลอด
ช่วยเหลือเป็นอย่างดีแต่ตอนหลังมาถูกด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ขณะที่พระมหาภัยวันท่านบอกว่าเรื่องที่แม่น้องชมพู่กังวลว่าจะมีคนคลั่งศัยศาสตร์
เป็นคนทำร้ายน้องชมพู่นั้นพระมหาภัยวันท่านบอกว่าไม่ต้องกลัวนะ
ถ้าศัยศาสตร์มีจริงเนี่ย โอ้โหป่าเนี่ยหมอปลาเนี่ยโดนคนแรกไปแล้ว
เพราะว่าไปทุบสารทุบอะไรเขาทั่วไปหมด
และขอให้เวรกรรมตอนนั้นที่เขาคิด กลับไปหาเขาเถอะ
แต่สำหรับผมถามว่ามีเวรกรรมไหม
ผมคิดว่าผมออกมาแล้วผมคงหมดเวรหมดกรรม

เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร

อืมแต่ว่าหนูกลัวคนบางคนที่เชื่อแล้วทำกับน้อง อืม คือคือ หนูไม่เคยเชื่อ เออคือจริง

จริงถ้าโยมพ่อกับโยมแม่ไม่เชื่อเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องต้องไปกังวลนะนะ
ถ้าพูดตรงใครมันทำอะไรแต่ว่าเราไม่เชื่อล่ะ
ถ้ามันมีจริงเนี่ยพี่หมอปลาตายก่อนแล้ว
ซึ่งหมอปลาเองก็มีการพูดคุยกับพ่อแม่น้องชมพู่ด้วยนะคะว่า
ถ้าจำได้หมอปลาเนี่ยเคยออกตัวยอมรับว่าเป็นคนแนะนำให้ลุงพลปักทูบกลับหัวใช่ไหม
แต่จริงแล้วเนี่ยขอสารภาพว่าไม่ได้เป็นคนแนะนำนะ
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยที่ออกมาพูดแบบนั้นเพราะต้องการให้ความช่วยเหลือลุงพล
หมอปลาใช้คำว่าเหมือนเจอคนที่กำลังจะจมน้ำเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนดีหรือว่าเป็นคนยังไง

ซึ่งวันนี้ก็ตั้งใจจะชวนพ่อแม่น้องชมพู่ขึ้นไปขอขมาหลวงปู่ริน
ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือที่ลุงพลเคยปักทูบกลับหัวไว้ด้วย
แล้วก็ชวนพ่อแม่น้องชมพู่ไปเที่ยวทะเลที่จังหวัดเพชรบุรี
เพราะเห็นว่าโอ้ตั้งแต่มีเรื่องมีราวมาก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยทำงานหาเงินกันอย่างเดียว
ครับ หลังพูดคุยกันเสร็จนะหมอปลาก็ให้พ่อน้องชมพู่เนี่ย
พาไปดูรังพึ่ง ก็มีการเชิญนักข่าวไปด้วยนะคะ
เห็นบอกตามคำท้า ตามคำท้าเออเหมือนแบบให้ไปตีพึ่งอะไรอย่างเงี้
อาจจะเชิญชวนกันไว้ในคลิปอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ใช่แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มีการตีพึ่งกันอะนะคะ
เพราะว่าอยู่ในเขตป่าสงวนก็เลยไปดูไปหยอกล้อกันด้วยความสนุกสนานเฉย
ซึ่งแน่นอนล่ะค่ะไปหารังพึ่งคุณก็ต้องโดนพึ่งต่อยนะคะ
หมอปลาก็โดนพ่อน้องชมพู่ก็โดน ผู้สื่อข่าวก็โดนค่ะ โอ้โหนี่
ติก็โดนมาหลายรอบแล้ว พี่ติยังไม่เข็ดอีกเหรอคะ
นะคะเอาแม่น้องชมพู่ก็บอกนะคะว่าการที่หมอปลามาวันนี้เนี่ยก็ยินดีต้อนรับนะ
ไม่ได้เครียดไม่ได้อะไรมันผ่านจุดนั้นมานานแล้วล่ะ
ขอบคุณสำหรับคำชวนที่จะว่าจะไปเที่ยวทะเลอะ
แต่เอาไว้ถ้ามันว่างทุกอย่างมันเคลียร์มันสบายใจแล้วค่อยไปก็แล้วกัน
ส่วนพรุ่งนี้หมอปลาเตรียมทำอาหารเลี้ยงพระเพลที่บ้านพ่อแม่น้องชมพู่ด้วยนะคะ
เมนูหมอปลาบอกชื่อเอาไว้ว่าคังคกขึ้นวอกับกิ้งกาได้ทอง

ตั้งชื่อเองก็ไปทำอาหารก็ได้แหละแต่ว่าก็อย่าลืมเก็บกวาดด้วยนะ
เดี๋ยวจะมีประเด็นเหมือนชาวบ้านเขาที่แล้วอีก

เลี้ยงเพลงพระที่บ้านที่บ้านคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่พรุ่งนี้